คุณผู้ชมครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้
เราเจอกับอากาศที่ค่อนข้างร้อนอบอ้าวในหลายพื้นที่นะครับ
หลังจากวันนี้ที่มีปรากฏการณ์สุริยุปราคา
หนึ่งสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คืออากาศหลายจุดจะเริ่มเย็นลงนะครับ
นอกจากนี้ก็จะมาพร้อมกับปรากฏการณ์อื่นที่ยังคงต้องเตรียมรับมือต่อไป
ที่เห็นจากภาพภาพนี้ตรงนี้เป็นพายุหนึ่งลูกที่เกาะตัวขึ้น

หลังจากนี้ก็จะมีแนวโน้มเคลื่อนที่เข้ามาใกล้ชายฝั่งเวียดนามมากยิ่งขึ้นนะครับ
นอกจากนี้เองหนึ่งปัจจัยตัวสำคัญที่จะทำให้อากาศนั้นมีการเปลี่ยนแปลง
ก็คือลมหนาวจากบริเวณทางตอนบน

นี่คืออุณหภูมิวันนี้นะครับจะสังเกตว่าช่วง สิบเอ็ด โมงเนี่ย
อากาศนั้นค่อนข้างร้อนสีค่อนข้างเข้ม
ถ้าหากเราดูในวันพรุ่งนี้ในช่วงเวลาเดียวกัน
จะสังเกตว่าอีสานสีเริ่มเปลี่ยน

แดดจะไม่แรงเท่ากับวันสองวันที่ผ่านมานะครับ
หลังจากนั้นคำนวณต่อไปในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์
จะพบว่าอากาศนั้นก็จะเริ่มเย็นลงเรื่อย

ก็คือเรื่องของการแผลลงมาของอากาศเย็น

ภาพนี้เป็นภาพการเคลื่อนตัวของอากาศเย็นจากทางตอนบนของประเทศจีน
ที่กำลังจะค่อยแผลลงมาปกครุมเมืองไทยของเราอีกครั้งหนึ่ง
ซึ่งหลังจากนี้คาดการณ์ว่าในช่วงสุดสัปดาห์
ก็จะทำให้อีสานได้เจอกับอากาศที่หนาวเย็นอีกครั้งหนึ่ง
โดยเฉพาะบริเวณตามยอดภูต่าง
ใครที่จะเดินทางท่องเที่ยวก็คงต้องเตรียมเสื้อกันหนาวไว้ด้วยนะครับ
ส่วนกระแสลมก็จะเริ่มแรงขึ้นหลังจากที่พายุลูกนี้มีการพัฒนาความเร็วลมต่อเนื่อง
แล้วก็จะค่อยเคลื่อนตัวมาใกล้เมืองไทยของเรา
แต่ความแรงของอากาศเย็นที่แผลลงมาก็จะทำให้พายุลูกนี้สลายไปนะครับ
กระแสลมตัวนี้ก็จะทำให้อุณหภูมิพื้นที่ภาคเหนืออีสานตอนบนนั้นลดลงอย่างรวดเร็วนะครับ
ทีนี้เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับในช่วงวันที่ ยี่สิบเก้า เนี่ยนะครับก็จะพบว่าจะเริ่มมีฝนตกในหลายพื้นที่
โดยเฉพาะบริเวณภาคเหนือตอนบนนะครับจะเป็นฝนฟ้าขนองหลังจากฝนฟ้าขนองแล้ว
อากาศก็จะเริ่มเย็นลงครับเราจะได้เจอกับอากาศที่อยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงสิบหก องศาอีกครั้งหนึ่งในพื้นที่อีสานตอนบน
นี่คือการเปลี่ยนแปลงหลังจากวันนี้เป็นต้นไปครับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ